เครื่องแต่งกายโนราในอดีตนั้นผู้แสดงโนราเป็นผู้ชายไม่ได้สวมเสื้อสวมแต่สังวานกับทับสวงคล้องคอ
นุ่งผ้าหยักสูง มีหางหง เจียระบาด คาดเข็มขัด
เมื่อมีนักแสดงโนราผู้หญิงการแต่งกายก็ได้เปลี่ยนแปลง
เริ่มมีการพัฒนาเครื่องแต่งกายให้วิจิตรสวยงามมากขึ้นที่เรียกว่าเครื่องลูกปัด
เป็นการนำลูกปัดหลากสีเม็ดเล็กมาร้อยให้เกิดเป็นลวดลาย จนได้เป็นตัวเสื้อ
และเป็นเครื่องสร้อยระยะแต่ละส่วนของเครื่องแต่งกายโนรา
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน